บุคคลในวงการกีฬาส่งมอบน้ำใจให้กับทีมแพทย์
ด้วยการส่งมอบสิ่งของจำเป็นให้กับทีมแพทย์เพื่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า
มูลนิธิซิโก้นะครับได้มอบหน้ากากอนามัยและอุปกรณ์ที่จำเป็นทางการแพท
ให้กับสถาพันธ์บำราชนราดูนนะครับเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ประกอบด้วยหน้ากากอนามัยครับเจลล้างมือน้ำยาล้างมือน้ำยาฆ่าเชื้อถูพื้น

ก็ทางด้านมูลนิธิซิโก้เนี่ยยังคงเดินสายนะครับบริจาคอุปกรณ์ให้กับโรงพยาบาลรามาธิบดี
ก็เป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลสำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับในการรักษาผู้ติดโรคโควิด สิบเก้า
โดยซิโก้ก็หวังว่าอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับจะมีประโยชน์ต่อบุคลากรทางการแพทย์
รวมทั้งขอบคุณผู้ร่วมบริจาคทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ส่วนกรณีที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
มีแผนที่จะควบรวมไทยลีกสามและไทยลีกสี่ให้เป็นหลีกเดียว
และวางแผนจะกลับมาแข่งขันกันในเดือนกันยายน
อย่างไรก็ตามครับจากมติบางส่วนในที่ประชุมเล็กของแต่ละโซนนะฮะ
พบว่าหลายทีมในไทยลีกสามยังไม่อยากให้มีการควบรวมลีก
เนื่องจากมองว่ามีการแบ่งระดับของทีมตามความเหมาะสมแล้ว
ขณะที่บางส่วนเห็นว่าการควบรวมลีกนั้นจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้
เสียงมันก็ยังคงแตกอยู่แต่ยังไม่ได้ข้อสรุปนั่นเองนะครับ
ทั้งนี้ทางสมาคมเนี่ยจะเชิญตัวแทนสโมสรจากไทยลีกสามแล้วก็ไทยลีกสี่มาร่วมหารือ
ถึงความเห็นต่างๆในวันพรุ่งนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่อาคารจิตอุทัยคาดว่าจะมีบทสรุปที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ